อันนี้หน่อยเกิดขึ้นที่สุราธานีนะฮะ
คือสามีเนี่ยใช้ปืนยิงภรรยาจนเสียชีวิต
แต่ทีนี้ญาติญาติเนี่ยเขาอ้างว่าเขาทำปืนลั่นกันหรือเปล่า
แต่ดูจากร่องรอยพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
โอ้โหคาดว่ามีการไล่ยิงกันแบบสองนัดที่ศีรษะเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่บ้านพักในพื้นที่
ตำบลท่าอุเทนอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราชธานีนะครับ
สพกาญจนดิตก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ในบ้านหลังนี้เนี่ยหลังจากได้รับแจ้งนะครับพบว่า
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต ชื่อนางปฏิมาจันสว่างอายุสามสิบปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าศีรษะสองนัดด้วยกัน
มีปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้าตกอยู่ปลอกหนึ่งนะฮะใกล้ใกล้ศพนะครับ
หัวกระสุนหัวหนึ่งด้วยมีกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกสองนัด
ในห้องที่เกิดเหตุพบกล่องใส่อาวุธปืน
แต่ในกล่องไม่มีปืนนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์เหมือนกับอุปกรณ์เสพยาเสพติด
อยู่จำนวนนึงด้วย จากการสอบปากคำพยานแวดล้อม
บอกว่าผู้ก่อเหตุคือสามีของผู้ตายชื่อนายอิสระพงศ์วิชัยดิต
หรือว่าในอิตนี่นะฮะอายุสามสิบสองปี ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่
มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะในห้องนอนในบ้านพัก
แล้วคาดว่าในอิตเนี่ยจะหยิบปืนออกมายิงนางปฏิมาภรรยา
จากนั้น ฝ่ายภรรยาน่าจะพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมาถึงประตูห้อง
แต่ว่าสามีเนี่ยก็ยกปืนขึ้นยิงใส่อีกกระสุนเข้าศีรษะ ค่ะ
ก็เลยล้มเสียชีวิตอยู่ที่จุดแถวหน้าห้องนอน
แต่ทางญาติญาติเนี่ยเขาให้ข้อมูลประมาณว่า มันอาจจะเป็นลักษณะปืนลั่นหรือเปล่า
ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรนะยังไงก็พยายามช่วยติดต่อเขาให้มามอบตัวก็แล้วกัน
จะปืนลั่นหรือไม่ปืนลั่นเจตนาไม่เจตนาอย่างไรเนี่ยก็ต้องมาว่ากันตามหลักฐาน
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับนี่ตรงจุดนี้นะฮะก็จะล้อมรอบไปด้วยสวนปาล์มน้ำมัน
นะแล้วก็มียางพาราด้วยนะครับ เรา ขับรถเข้าไปสักห้าร้อยเมตรเนี่ย
ก็เจอบ้านหลังเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะ เจอยาดญาติ
วันนี้เขามาทำความสะอาดห้องที่เกิดเหตุกันอยู่
ก็มาเช็ดคราบเลือดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ยังมีคราบเลือดของ
ผู้ตายติดอยู่ที่พื้นบ้างนี่นะฮะ
คือญาติญาติก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะขณะนี้นะครับ คุณ
เนติชาวได้คุยกับแม่ของในอิตอิสรพงศ์นะฮะแม่อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
แม่บอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้แม่ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
ทุ่มกว่าเนี่ยแม่บอกแม่นอนหลับแม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ส่วนญาติอีกคนนึงที่อยู่ข้างบ้านนะครับบอกว่าปกติเคยเห็น
ผู้ตาย แล้วก็สามีเนี่ยเขามีปากเสียงกันอยู่บ้าง แต่ไม่เคย
เห็นถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายกันนะ นี่ยังงงอยู่ว่า
เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยถึงขั้นแบบมีการยิงกันตาย
ออกมันตันไหมครับลุง ไม่ตันใช่ไหม ไม่ตันไม่ตัน
เขาเคยมีปัญหาใครไม่รู้ค่ะที่เรารู้ ไม่รู้ เลยนะ ไม่มี ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยเพราะว่า

คือมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าปกติ
คนก่อเหตุเขาก็ดูนิสัยดีนะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เขาก็จะพาภรรยาเนี่ยไปตามงานเลี้ยงอะไรต่างก็ดูรักกันดี

รักลูกรักครอบครัว แล้วก็พาเมียไปสั่งสรรค์ห้องอาหารได้กินกันนะถูกนั่นเหลือยเลย เพราะว่าใครไม่นึกไปถึงเลยว่ามันตีห้านะแต่ปัญหาเลยปัญหาครอบครัวจะว่ามันไปเที่ยว อืม
กลางคืนอาจจะเมียมันหึ่งได้แบบนั้นนะเพราะมันหน้าตาดี นั่งมันท่าหน้าดี ครับ ทีนี้เมียเมียที่สองกันแล้ว ขาเมียที่โซ่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะครับผู้ใหญ่อุดรนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายของในอิตสามีเนี่ยเขาเคยมีภรรยามาแล้วคนหนึ่ง
แล้วก็เลิกกันไปนะมีลูกติดกับภรรยาเก่าคนนึงนะฮะ
จากนั้นก็มาคบหาอยู่กินกับผู้ตาย
ก็คือนางปฏิมานะ
ไม่เคยเห็นมีปัญหาทะเลาะวิวาสอะไรกับคนในพื้นที่นะสำหรับในอิต
ผู้ใหญ่บ้านบอกดูเป็นคนใจบุญด้วยซ้ำ
อย่างช่วงโควิดยังทำอาหารไปแจกจ่ายให้กับผู้ติดเชื้ออยู่เลย
เมื่อหลายปีก่อนในอิตเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีเรื่องอาวุธ
ปืนนะฮะแล้วก็ติดคุกอยู่ห้าปี
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาฮะผู้ใหญ่บ้านบอก

ก่อความวุ่นวายให้กับพี่น้องในชุมชนเลยนะครับ
ตั้งแต่ อาจจะมีอารมณ์ที่
อ่า

เวลาเวลามีการดื่มสุราเลย
พี่ชายของผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับพี่ชายของนางปฏิมา
วันนี้มากับครอบครัวนะครับ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งมาชนะสูตรตามขั้นตอน
พี่ชายชื่อธวัชชัยนะฮะชื่อเล่นชื่อวัด
พี่วัดบอกว่าไปดูจุดเกิดเหตุมาแล้วเนี่ย
แล้วเห็นสภาพศพน้องสาวด้วย
เบื้องต้นไม่เชื่อว่าจะเกิดจากปืนลั่น นะ
พี่ชายบอกว่าคาดว่าตอนเกิดเหตุน้องสาวกับน้องเขยคงทะเลาะกัน

เพราะตามร่างกายน้องสาวมีรอยฟกช้ำด้วย
ที่ศพน้องสาวนอนเสียชีวิตอยู่อยู่ที่มุมบ้าน
มีร่องรอยการถูกยิงเข้าศีรษะ
สันนิษฐานว่า น้องเขยเนี่ยต้องเจตนานะที่จะยิง

เพราะเวลาเจอกันน้องสาวกับน้องเขยก็ดูมีความสุขดีนะ
น่าจะเป็นการ ทะเลาะกันเลยถึงกับ ยิงครับผม ถ้าปืนลั่นไม่ใจแมนครับคนที่เที่ยนไปอยู่อยู่ที่มุมมุมมอง
แต่ถ้าเมื่อเมื่อเราถ้า ทำปืนหลันเราจริง
แบบนี้กันคือมันมันจะไม่ตุกตีหู

ส่วนแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกสาวมีลูกชายวัยสองขวบ
ที่เกิดกับสามีเก่านะฮะ ซึ่งเป็นลูกที่เกิดก่อนจะมาคบหากับนายอิตนะ
แม่เป็นคนเลี้ยงดูหลานชายอยู่ที่นครศรีธรรมราชลูกสาวเนี่ยมาอยู่ที่สุราชธานี
แต่ลูกสาวจะส่งค่าใช้จ่ายมาให้ทุกเดือน การตายของลูกเนี่ยทำให้ทางบ้านนี่ขาดเสาหลัก
คุณแม่บอกนะครับนี่ในอิตกับภรรยานะฮะนางปฏิมาตอนที่เขายังอยู่ด้วยกันนะ
เมื่อวานนี้ช่วงสองทุ่ม แม่บอกว่าลูกสาวโทรศัพท์มาหาก็ยังพูดคุยยังหยอกล้อเล่นกันตามปกติทั่วไป
ไม่มีอะไรที่เป็นลักษณะเป็นลางบอกเหตุเลย แล้วทางลูกสาวเนี่ยยังขอคุยกับหลานด้วยนะ
แต่วันนั้นหลานเนี่ยไม่คุยกับแม่ก็คือผู้ตาย จนกระทั่งสี่ทุ่มเนี่ยเอ้ารู้ข่าวอีกทีลูกถูกยิงตายแล้ว ค่ะ
ทีนี้ปมเหตุมันจะเกิดจากอะไรเนี่ยนะฮะคือฟังจากชาวบ้านหรือว่าทางฝั่งของญาติญาติ
เขาก็บอกเขาก็ดูรักกันดีไม่เห็นมีรางบอกเหตุอะไรนะฮะ
คือ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ำๆเมื่อวาน ยี่สิบแปด อ่า ยี่สิบเก้า มิถุนายน
นี่ฮะโพสต์ล่าสุดนะครับยี่สิบสองมิถุนาเป็นภาพของสามี
ก็คือในอิตนะกำลังวัดความดันอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
มีข้อความเป็นภาษาถิ่นทางใต้อันนี้คือในอิตนะฮะที่ก่อเหตุ
ภาษาถิ่นทางใต้เนี่ยข้อความที่พิมพ์เอาไว้บอกว่า
บอกแล้วว่าอย่ามาล้อเล่นกับเมีย
เป็นไงล่ะเวลาเจ็บไข้ก็ไม่พ้นเมีย
นี่ฮะ วันเดียวกันนางปฏิมาก็แชร์โพสต์จากเพจเพจหนึ่งนะครับ
เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่
แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เพราะ
นิสัยไม่ดีแต่มีความจริงใจ
การมีชีวิตคู่ก็ต้องคอยซัพพอร์ตกันอะไรประมาณอย่างนี้
นี่ฮะวันที่ทุกข์ก็ต้องปลอบกัน

วันไหนหมดไฟก็คอยให้พลังบวกกันแล้วกัน

โมงครึ่งที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพกาญจนดิต

ไปคุมตัวได้ที่อำเภอดอนศักดิ์นะฮะ
แล้วนำตัวมาที่สพกาญจนดิตนะครับ

แต่เขาก็ถูกนำตัวเข้าห้องสอบสวนทันที

เจ้าหน้าที่บอกว่านายอิสรพงศ์วิชัยดิตหรือว่าในอิต
ยอมรับว่าปืนเป็นของตัวเขาจริงนะปืนในที่เกิดเหตุปืนที่ใช้ก่อเหตุ
และตัวเขาก็เป็นคนทำให้ภรรยาเสียชีวิตจริงแต่เขาบอกว่า เขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาบอกเขาทำให้ภรรยาเสียชีวิตแต่ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนยิงนะ
เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจทำแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า
เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะคงต้องรอการสอบสวนขยายผลต่อนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
เรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยเรื่องการพาอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรด้วย
ที่เหลือต้องสอบสวนขยายผล ว่าตั้งใจไม่ตั้งใจอะไรยังไงนะฮะ
ขณะที่ศพของนางปฏิมา ญาติรับออกมาจากโรงพยาบาลสุราธานีแล้วนะครับ
ตอนนี้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่นครศรีธรรมราชครับ